ตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วมในจังหวัดภาคใต้กันหน่อย
เราจะไปดูที่ชุมพรกันก่อน
เพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็อยู่ที่นั่น
วันนี้น้ำก็ลดระดับลงจนเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ช่วงนี้ก็ต้องเป็นช่วงของการเก็บกวาดแล้วก็ฟื้นฟู
รวมถึงการรอการเยียวยาต่อไปนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
รายงานสดจากที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับเชิญครับ อยู่ภายในตำบลท่าข้าม และก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้คือพื้นที่หมู่ที่หนึ่งของตำบลท่าข้าม ซึ่งถือว่าได้รับผล ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอท่าแซะนะครับตำบลท่าข้าม และก็พื้นที่บริเวณนี้
พื้นที่หมู่ที่หนึ่งของตำบลท่าข้ามซึ่งถือว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่รุ่มนะครับ
รับน้ำมาจากคลองท่าแซะแล้วก็คลองลับล่อนะครับ
ชาวบ้านจำนวนกว่าหนึ่งร้อยหกสิบหลังคาเรือนนั้น
ได้รับผลกระทบหมดทุกหลังคาเรือนนะครับ
แล้วก็ด้านหลังผมนี้จะเห็นบ้านของชาวบ้านนั้นจมอยู่กับน้ำมาเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับ
รวมถึง พืชสวนพืชไร่ต่างนะครับ
ทั้งสวนทุเรียนแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันแล้วก็สวนยางพาราของชาวบ้าน
ประมาณสามร้อยไร่นั้นได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดครับ
แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางนายกอบตท่าข้ามนะครับ

สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เนี่ย นาทีนี้เนี่ยน้ำเริ่มลดลงแล้วครับน้ำเริ่มลดแล้วพี่น้องเราก็เริ่มมีความหวังแล้วว่า
วันพรุ่งนี้ ถ้าฝนไม่ตกซ้ำลงมาอีกเนี่ยเราน่าจะกลับสู่ภาวะปกติได้
เห็นว่านายกอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเขื่อนท่าแซะใช่ไหมครับ
ครับคือ เคยมีโครงการศึกษาไว้นะครับอ่างเก็บน้ำท่าแซะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโครงการได้ดำเนินการไปบ้างแล้ว
ใช้งบประมาณไปกว่าห้าร้อยล้านแล้วในเรื่องของการดำเนินการ
แต่ว่าหัวใจหลักจริงคือตัวอ่างเก็บน้ำเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการ
นะครับก็ขอฝากเลยนะครับรัฐบาลว่าช่วยทบทวนให้ด้วยโครงการอ่างเก็บน้ำท่าแซะ
เพราะถ้าไม่มีพื้นที่ กักเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ย
เราจะต้องประสบปัญหาอย่างนี้ทุกปี
คือถ้ามีเขื่อนเนี่ยในช่วงที่ น้ำเยอะเราก็สามารถเก็บน้ำไว้ได้แล้วก็ค่อยปล่อยน้ำทยอยลงมาแล้วก็ในช่วงแล้ง เราก็แก้ปัญหาได้ทั้งน้ำท่วมและก็น้ำแล้งนะครับโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้พระราชทานโครงการขุดคลองหอวังให้พวกเรา ถ้าไม่มีโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน ประทาน
ให้พวกเรานะเหตุการณ์วันนี้อำเภอท่าแซะ วิกฤต พอๆกับ ช่วงพายุเก ครับ นี่นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลท่าข้ามภายในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งนะครับและเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมได้เดินลุยน้ำเข้ามาเนี่ยมีบางจุดท่วมถึงคอผมนะครับซึ่งถือว่าระดับน้ำนั้นได้สูงมากเลยทีเดียวครับและก็นี่นะครับคือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นภายในตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดชุมพรครับ